สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ สดใหม่ ให้เยอะโอ้คุณไหว้สวยมากนะ
คุณไหว้แบบโอ้โหเมื่อกี้ไหว้หัวถ้าจะโขกโต๊ะนะ
เมื่อกี้ ก้มต่ำ กูก็ดีใจแล้ว ฮะ อีกนิดนึงอะอืม
นะ หลายเรื่องนะ ทำไมกะ เดี๋ยว นี่เมื่อวันนี้มีคนส่งมา
ถามเรื่องของพี่หนุ่มที่ไปออกเมื่อวานนี้ด้วยมีน้องส่งมาหารถเมย
เอาอีกแล้ว แต่คุยไปจบไปแล้ว เคลียร์อะไรอีกแล้วเหรอ
แต่พี่หนุ่มเขาเคลียร์ไปแล้วเรียบร้อยเมื่อคืนนี้นะคะ เป็นโควิดปะเนี่ย
อุ้ย ช่วงนี้เราตรวจกันถี่มากนะคะตรวจกันบ่อย ทุกวัน
พี่หนิงไงพี่ หนิงไม่ได้พูดอะไรเลยถ้าสมมุติจะแบบถามเรื่องหนิง
นิงเป็นคนที่อะถามพูดก็ดีว่า พูดปกติหนิงเป็นคนที่พูดหมดทุกอย่าง
แต่วันนั้นน่ะนิงมาปุ๊บหนิงหนิงไม่ได้มาพูดอะไรเลยแล้วนางก็มาขายของ
พี่หนุ่มคือตัวนางเองพยายามถามอะก็ไม่ได้เล่า นางไม่พูดแต่นางก็น้ำตาไหล
คือทั้งคู่คือถามว่าเฮ้ยมันก็กดดันที่นางโดนมาตลอด
ถูกต้องไหมนางก็โดนด่ามตลอดกระแตปกติไอ้กระแตเป็นคนที่แข็งแรงมากนะ
คนก็ถามว่าอ้าวคำถามเหมือนที่เธออยากจะถามนั่นแหละ นี่ออกไปแล้วใช่ไหม
ถูกออกไปตั้งนานแล้วพี่หนุ่มคือออกตั้งแต่วันจันทร์
ปรากฏว่านางก็มันเป็นแขกขายของอะมากับเพื่อนก็ถามว่าเอ้า
แล้วสรุปทะเลาะกันจริงหรือเปล่ามันก็เป็นคำถามปกติแต่หนิงอะ
ตอบกลับบอกว่า จะให้พูดทำไมนึกออกป่ะปกติอะ
คุณลองย้อนกลับมาในยี่สิบสามสิบปีของผู้หญิงคนที่ชื่อหนิงปณิตาสิ
นิงปณิตาถามปุ๊บนางตอบหมด
ปากนางพูดไปเรื่อยแล้วก็จัดแจงแบบว่าใคร

แต่เรื่องนี้นางบอกว่านางไม่พูด

นางไม่อยากพูดเรื่องนี้ให้คุณถามยังไงก็ไม่อยากพูดเรื่องหนิงพูดว่าไงรู้ไหม
ด่าด่าฉันก็ด่าไปเถอะแล้วจะให้
พูดได้ไงถ้าจะพูดว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง

ครั้งนี้ใครจะด่านางก็ให้ด่านางไป

นางยอมพร้อมที่ให้คนด่านาง
แต่ให้นางมาเล่าแบบคนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้

ด่าเรื่องอะไรอะ ก็เหมือนประมาณว่าเหมือน ดูตัวอย่างแล้วกัน แล้วให้นางเล่าความ อ่าไหนลองดูซิอะยกขึ้นมาดูหน่อย ที่คนแบบคอมเม

แต่เรื่องมันกระทบกับหลายคน
ขอบอกว่าถ้าสมมุติเขาเล่าเรื่องจริงอะ

ผมในฐานะที่ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย แล้ววันนั้นผมไม่ได้ดูด้วย แต่ผมเห็นแค่นี้ผมรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่ต้องรู้หนุ่ม เออ

มันไม่มีใครไม่ควรจะพูดแล้วเรื่องจริงมันจบไปตั้งนานแล้วเรื่องจริงก็เคยเป็นข่าวด้วย
ไม่แต่ทีนี้ปัญหาคือผมไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงไปด่านิงเรื่องอะไรเพราะอะไร
ก็คือประมาณว่าถ้าสมมุติไม่อยากจะพูดแล้วมาออกทีวีทำไม

แล้วก็เหมือนใครก็ทำให้ทัวร์ไปลงทั้งสองฝ่าย

อย่างเงี้ยนึกออกไหมคะพอ
ผมบอกให้ฟังเลยเรื่องบางเรื่องเนี่ย

ผมบอกเลยว่ามันมีความเสียหายเกิดขึ้น

คือหนิงก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งเป็นคนที่รักเพื่อนมาก

คือจะเอาอะไรอะจะต้องการให้ทำอะไร
มึงอยากให้กูทำอะไรกูทำให้หมดอะไรเงี้ยโดยที่แบบ

หาให้ คือคือคือวันนี้ผมมองว่า

มันพูดไปแล้วมันมีผลเสียเกิดขึ้นเออ แล้วคำนึงนะพี่ที่ไอ้หนิงอันนี้คือคุยกับนางนะ
ทำไมวะไม่เล่าไปแกจะได้ไม่ต้องโดนด่า

สนุกนะกับการเป็นข่าวตอบโต้อย่างนี้สนุกนะ

มีครอบครัวไอ้แต่ก็มีลูกแล้ว
หนิงก็มีลูกทุกคนมีลูกหมดแล้ว

ข่าวมันจะอยู่ในอินเตอร์เน็ต

เขาก็ไม่ได้อยากให้ลูก แล้ววันนี้ลูกไม่ได้ขวบสองขวบกันแล้วนะ
ลูกมีสังคมกันแล้วเขาบอกว่าอ้าวแล้ว

เล่าปุ๊บมันก็สนุก
ด้วยว่าวันที่หนิงเข้าไปเขาไม่ได้อยากจะไปพูดเรื่องนี้

เออแต่พอโดนคำถามไปเนี่ยเขาก็ต้องบอกว่า

เวลาที่มีตัวแขกมานั่ง

เพราะพูดไปมันก็ไม่ดีมีผลกระทบ

ตัวหนิงเองบอกมดถ้าไม่จำเป็นก็อย่าถาม
ว่าอ้าวนิงแล้วถ้าแกไม่มาแล้วฉันจะถามเรื่องอะไรล่ะ

วันนี้คือคงจะไปบอกนิงไม่ได้หรอกว่า

แล้วก็ในฐานะที่แบบว่าตัวเองถามว่า

แต่หมายถึงไม่จำเป็นจะต้องพูดและไม่จำเป็นจะต้องรู้

คือมันมีสถาบันครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้อง

ก็ไปสารแหน่ไปช่วยเขาตอนนั้นอะไร

เริ่มมีประเด็นใหม่แล้ว เออ

มันก็ เรื่อง ไม่รู้เริ่มรู้ละ คุณต้องขยายความนิดนึงเลยคุณพูดออกไปขนาดนั้น

ไม่ได้ไปเอง เดี๋ยวเอาหนุ่มเนี่ยเมื่อกี้หนุ่มบอกหนุ่มไม่รู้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

แค่เนี้ยเพราะว่ามันคือสถาบันเขาอันนี้ก็ขอพูดในฐานะที่ตัวเองเป็นคนสารแหน่ไปถามเขา

ไอ้แต่กระแตนะมันเป็นคนแข็งแรง ไอ้แต่ร้องไห้ก่อน
ไม่หรอกมันเป็นเรื่องที่อยู่ในใจเขาอยู่แล้ว
ถามว่าอยากพูดไหมถามจริงว่านางก็อยากพูดแต่แหละ
แต่พูดแล้วนางถามว่ามันมีอะไรดีขึ้น
วันนี้ลูกพวกเราโตกันหมดแล้วมด อืม เออก็จริง
แค่นั้นแหละถามอะไรไหมคะ เคลียร์ไหมคะ เคลียร์

ว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะขุดได้เนอะ

เรื่องนี้ก็ถึงบอกจะให้พูดเหรอ

พูดเองฉันก็ดังดีนะโดนคนด่าเยอะดี

เอาไปเรื่องโควิดดีกว่าค่ะ

แต่เราก็ต้องอัปเดตสถานการณ์ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะคะ
สำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้ แปดพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ราย
ในขณะที่ผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมสิบสี่รายด้วยกันค่ะ
ก็ไปถามนายแพทย์สุทัศน์โชตะณพลนะคะ
ท่านก็มีการแถลงมาตรการป้องกันควบคุมโรคโควิด๑๙

มีรายงานผู้ป่วยใหม่เก้าร้อยสามสิบเก้าราย

ก็มีการกระจายตัวของการเจ็บป่วยอยู่ในทุกกลุ่มอายุ
แล้วก็ทุกเขตของกรุงเทพมหานครเลยค่ะ
ซึ่งผู้เสียชีวิตในกรุงเทพมหานคร

จนถึงหกมกราคมหกห้าเนี่ยค่ะ
จำนวน หกพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ราย
ก็พบว่า หกเปอร์เซ็นต์ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ

หรือว่ารับไม่ครบโดสนั่นเองค่ะ
สำหรับกลุ่มเสี่ยงที่ทำให้เกิดการติดเชื้อ
ในกรุงเทพที่พบเยอะเลยเนี่ยคือ
พื้นที่เสี่ยงแล้วก็แหล่งชุมชน

ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านอาหารกึ่งผับกึ่งบาร์นี่แหละค่ะ
ที่มีการขออนุญาตเปิดปรับปรุงเป็นร้านอาหารปกติ
ก็ทำให้สามารถรับประทานอาหารได้ถึงเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา
แล้วก็แม้จะมีมาตรการจำกัดการจำหน่าย
แล้วก็ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลถึงเวลา๒๑นาฬิกา
แต่เนื่องจากว่าพื้นที่เหล่านี้ค่ะอากาศมันปิด
ทำให้กลายเป็นพื้นที่เสี่ยงเพิ่มขึ้น
แล้วที่เริ่มพบรายงานมากขึ้นนะคะในขณะนี้ก็คือว่า

ตามมาตรการที่กระทรวงสาธารณสุขแนะนำอย่างเคร่งครัดค่ะ ส่วนแนวโน้มการติดเชื้อในกรุงเทพทำไมเราถึงเห็นว่า
บางวันเนี่ยตัวเลขสูงบางวันตัวเลขลดลงอืม
บางวันนี้โอ้โหติดเชื้อขึ้นไปเกือบสองเท่าอะค่ะ ในแพทย์สุทัศน์ท่านก็บอกบอกว่า
แนวโน้มตัวเลขขึ้นแน่ค่ะโดยมีกลุ่มเสี่ยงจาก สองถึงสาม กลุ่มดังกล่าว
เราได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้แต่ทางกรุงเทพมหานครเนี่ย
มีปัญหาอีกก็คือว่า มีผู้ที่อยู่อาศัยในเขตปริมณฑลนะคะ
พอป่วยแล้วก็พยายามจะเข้ามารักษาในกรุงเทพ
หรือว่าบริษัทห้างร้านบางแห่งในรอบกรุงเทพเนี่ย
เขาก็มีสัญญาดูแลรักษากับสถานพยาบาลเอกชนในกรุงเทพ
ก็จะทำให้มีผู้ป่วยกลุ่มนี้ค่ะเดินทางเข้ามาในกรุงเทพมากขึ้นเหมือนกัน
ก็ทำให้ตัวเลขของกรุงเทพมหานครนั้นเพิ่มมากขึ้น
ทีนี้ก็ไปถามในกลุ่มก้อนอีกกลุ่มก้อนหนึ่งคือบุคลากรทางการแพทย์ล่ะ
ตอนนี้ที่มีการติดเชื้ออยู่สี่สิบเจ็ดรายของทางกรุงเทพมหานคร
แพทย์สุทัศน์ท่านก็บอกว่าบุคลากรเนี่ย ติดเชื้อดังกล่าวอยู่ในช่วงคล่อมปีใหม่พอดีในช่วงนั้น
ก็คือปลายธันวาคมไปจนถึงมกราคมหกห้าค่ะแล้วก็มีหลายวิชาชีพจริง
แต่ส่วนใหญ่ก็อย่างที่บอกว่าเป็นบุคลากรด่านหน้าต้องมีการพบปะคนไข้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็มีทั้งสถานพยาบาลของรัฐเอกชนโรงเรียนแพทย์การติดเชื้อก็ยังมาจากชุมชนแล้วก็คนใกล้ชิด
เนื่องจากว่าช่วงที่ผ่านมาปีใหม่มีการเฉลิมฉลองนั่นเองนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งที่คนถามวัคซีนที่เราซื้อกันนะคะโมเดน่า
เออเออต้องไปแสดงตัวหรือจะโอน ยังไงกันดีถูกไหมคะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยทางธนบุรีโรงพยาบาลธนบุรีเขามีการกำหนดออกมาว่าสุดท้ายเนี่ยจะจบ
ก็คือใครที่ซื้อตั้งแต่ไตรมาสที่สี่ของปีที่แล้วนะคะ
จะต้องมีการลงทะเบียนเพื่อจะมีการนัดวันไปฉีดวัคซีนเนี่ย
ภายในเดือนมกราคมแล้วก็ต้องไปฉีดให้จบภายในเดือนมีนาคม
มันก็เลยกลายเป็นกระแสว่าเอ้า คือบางคนกระตุ้นไปแล้ว
แล้วถ้าสมมุติว่าเราไม่ใช้เราจะต้องขายสิทธิ์ไป
หรือไม่อีกกรณีหนึ่งก็ต้องกลายเป็นการบริจาคไป
เป็นวัคซีนที่มีกระบวนการสั่งซื้อผ่านทางองค์การเพศรัชกรรม
จำนวนรวมประมาณเจ็ดแสนโดสค่ะ
โดยมอบเงินมัดจำกับองค์การเพศรัชกรรมเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่กรกฎาคมปี หกสี่
จนกว่าจะครบตามปริมาณที่มีการสั่งซื้อ
และตอนนี้ได้รับมาแล้วสามล็อตด้วยกันรวมทั้งหมด หกแสนเจ็ดหมื่นหกร้อยยี่สิบ โดส
แบ่งเป็นล็อตแรก เจ็ดหมื่นแปดพันแปดร้อยสิบ โดส
ล็อตที่สองจำนวน สองแสนสองหมื่นสามพันสามสิบห้า โดส
แล้วก็ล็อตที่สามจำนวน สามแสนหกหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า โดส
แต่ละล็อตเนี่ยค่ะทางบริษัทเองเขาก็จะได้รับการแจ้งจำนวน

แล้วก็ประมาณการวันหมดอายุล่วงหน้าเพียงไม่กี่วันเท่านั้น

ให้ทำการนัดหมายหรือว่าโอนสิทธิการฉีดวัคซีนให้เรียบร้อย
ภายในวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมก็คือสิ้นเดือนนี้เนี่ย
แล้วก็คุณสามารถที่จะเลือกวันเข้ารับบริการการฉีดวัคซีน
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสามสิบเอ็ดมีนาคม
เป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยบริษัทเขาได้รับแจ้งมาค่ะว่าวัคซีนล็อตที่จะเข้ามา

อะ

ผมเห็นคุณเดินออกไปคุณคันอย่างเงี้คุณคันแบบคุณคันอย่างเงี้

อย่าเฮ็ดวันหนึ่งถ้าเรื่องมันโป๊ะขึ้นมาแล้วก็สนุกวงการบันเทิง
เฮ้ยพูดคำนี้ถูกผมไม่เกี่ยวแล้วนะ ไม่ผมบอกกันผมไม่ เกี่ยวแล้วนะ เออ วัน หนึ่งถ้าเรื่องมันโป๊ะ มันจะสนุก แม่อันนี้อันนี้หนูถามในฐานะที่หนูรักแม่นะ หนูหนูอยากรู้จริงๆสมมติถ้าวันหนึ่งเรื่องมัน สารแหน่

เขาตามกันมาตั้งนานแล้วแม้กระทั่งทุกอันก็แบบว่าถาม
นึกออกป่ะแล้วไอ้หนิงก็โดนด่ามาตลอดแค่นั้นเอง
เรื่องของเรื่องอะปกติเหรอลองถามหนิงหนึ่งสิ

ก็เขาบอกชัดเจนแล้วว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะพูด

ในสิ่งที่เชื่อเชื่อในสิ่งที่เฮ็ด

ความรักมีในโลกไหมคะ?
ความลับเราว่าไม่เคยมีในโลกเลยจริง

จริง กูพยายามจะมีความกูเห็นกูถูกจับได้ทุกทีเลย นี่

ถ้าความลับหนุ่มไม่มีในโลกนี้นะ

มีแต่เราเข้าไม่ถึง

คือจริงอย่างนี้ค่ะทางทางธนบุรีเขาบอกว่าวัคซีนที่จะเข้ามาล็อตสามเนี่ยนะคะ
ช่วงต้นเดือนมกราจะมีวันหมดอายุในเดือนเมษา
ทีนี้เนี่ยทางธนบุรีเองเขาบอกว่าเขาคำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัยของผู้ที่จะฉีดเป็นสำคัญ
ก็เลยมีการกำหนดช่วงเวลาอย่างที่เราได้ทราบกันไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ทีนี้หลังจากทางธนบุรีเขาได้รับมอบวัคซีนแล้วก็ทำการตรวจสอบวันหมดอายุ
ล็อตดังกล่าวปรากฏว่าจะหมดอายุถึงประมาณต้นเดือนมิถุนาค่ะ
ดังนั้นบริษัทก็เลยจะขยายวันนัดหมายออกไป
แล้วก็จะขยายเวลาเข้าทำนัดหมายผ่านระบบเนี่ยนะคะเป็นการสิ้นสุดวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หก
โดยจะส่งข้อความประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางการสื่อสารออนไลน์ของทางบริษัท
เพื่อแจ้งให้ลูกค้าได้ทราบต่อไป
ขยายเวลาจากปกติเนี่ยมันจะต้องจบสามสิบเอ็ดมีนาขยายไปจนถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาหกห้า
คุณมีสิทธิ์โอนสิทธิ์ได้นะฮะแล้ววันนี้เราเชื่อว่าหลายคนพูดถึงเข็ม
เราต้องการที่จะเอาเข็มสี่ให้มันเร็วขึ้นเพราะว่าของรัฐบาลเขาต้องสามเดือนถึงหกเดือน
แต่ถ้าโอเคล่ะคุณครบสองเดือนครบสองเดือนปุ๊บเราเสียอีกแค่พันกว่าบาทสำหรับคนที่มีเงิน
นะคนที่มีเงินก็คือแบบว่ารู้สึกว่าอยากจะต้องหนึ่งกลุ่มเสี่ยงแล้วก็รัฐวิสาหกิจทั้งหลายบริษัทต่างที่ต้องการทำงาน
คุณก็สามารถไปซื้อสิทธิ์ของเขามาฉีดได้นะ
พี่เชื่อไหมหนูเคยไปสัมภาษณ์แม่ค้าที่ตลาดบางกะปิอะค่ะ เขาบอกว่าเขายังไม่ได้บูสต์เข็มสามเพราะตอนนั้นเขารอ
เขาบอกว่าเขาเก็บเงินเลยนะเขาซื้อให้ลูกน้องเขาทุกคนที่เป็นแม่ค้าแผงตลาดขายผักเนี่ยค่ะ
วันนั้นเขาบอกเขากำลังจะได้ไปฉีดประมาณน่าจะสัปดาห์นี้รถเมสัมภาษณ์เขาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว

เข็มสี่แล้วไอ้ที่เราเสียเงินไว้ฉีดก็ได้
การวิจัยทั่วโลกเขาออกมาแน่นอนแล้วว่า
เวลาที่คนฉีดวัคซีนแล้วอะ
หรือบูสแล้วเพราะวัคซีนแม่งเป็นสิ่งจำเป็นที่สุดเลยตอนนี้
จริงจริง คนขายสิทธิ์กันจากพันบาทหรือห้า
ขึ้นมาเป็นพันหนึ่งแล้วลูกตอนนี้อืม
ใครส่งอะไรมา คุณซาย คุณ อ๋อคุณ
คุณซายมาดาม คุณซายที่เสียขนนักแข้งอยู่ในท้องคุณ

ของใหม่พี่หนุ่ม เห็นไหมของใหม่ อันนี้ของใหม่ ของเก่าฉันหายไปแล้ว อะ ไหนดูสิ ที่ เขาบอกมา

เดี๋ยวหนูเห็นน้องในห้องส่ง

จิ้นอะ เหมือนคู่จิ้นน่ะ

เป็น หนุ่มที่เรื่องของการบูลนั่นแหละ
มันคือการบูล มันคือการบูล
มีอาสาเนี่ยเขาไปจับผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าซัน
ซันก็จอดรถโทรศัพท์คุยกับทางเพื่อนเขาอยู่

อาสาก็ไปโทรศัพท์ไปตามทางตำรวจที่ด่านมา

ก็มีการ แจ้งข้อเก่าหาว่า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

รถไปเนี่ยก็มีการต่อยหน้าซันไปสองทีนะฮะฝั่งอาสาเองก็ทุบหลังซันไปนะครับหลังจากนั้นพาไปที่ด่านพาไปที่ด่านเสร็จปุ๊บพาซันเนี่ยไปตรวจปัสสาวะ
พอหลังจากนั้นเนี่ยก็เขาก็เลยโทรตามญาติมา

ทางฝั่งของตำรวจสี่นายนะครับ
แล้วก็ทางอาสาเนี่ยนะฮะตำรวจศรีนายเนี่ยก็ถูกย้าย
ถูกเด้งออกไปนะครับไปประจำที่อีกที่หนึ่ง
แล้วก็ในมุมของอาสาเองก็ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เลยนะครับ
ทุกทุกสายเลยนะฮะของทางฝั่งของ สมุทร สำรงเหนือ
นะฮะล่าสุดวันนี้ครับก็ทางฝั่งของผู้เสียหายเนี่ย
เขาก็ไปกับทนายภัยศาลนะฮะ ไปที่ทางสภที่ สำโรงเหนือนะฮะ
ไปเพื่อจะไปแจ้งความนะครับกรณีที่ทางฝั่งของซันเนี่ย
ถูกทำร้ายร่างกายนะฮะแต่หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ
ก็มีการพูดคุยตกลงกันนะฮะ ก็ทางฝั่งของผู้กำกับนะครับ
ของที่ที่เนี่ยนะฮะก็บอกครับบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
คือเรื่องนี้ต้องขอโทษด้วยนะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ
คือภูมิกับก็คือพันธุรกิจเอกอาทิตย์ซิมเจริญนะฮะ
เป็นผู้กลับอยู่ที่สภสำรงเหนือตอนนี้แกก็มีคำสั่งลงดาบนะฮะ
เด้งตำรวจชุดนั้นแล้วนะครับแล้วก็กล่าวขอโทษนะฮะ
ยกมือไหว้เลยนะครับบอกขอโทษจริงนะครับ
กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นตัวเองในฐานะที่เป็นผู้บังคับบัญชา
โดยตรงเนี่ยนะฮะก็กลับขอโทษแทน แล้วก็จะเอาเรื่องนี้ไปถอดบทเรียนนะครับ
แล้วก็จะมีการ เข้มงวดมากกว่านี้ในการตั้งด่านตรวจนะครับ
ให้มีความชัดเจนมากกว่านี้ เนี่ยนะครับ
ทางฝั่งของผู้เสียหายเนี่ยก็มีการพูดคุยกันนะฮะ

บอกจริงแล้วเนี่ยสำหรับตำรวจที่ไปเตะหรือไปทำอะไรเนี่ย
มันเข้าหนึ่งห้าเจ็ดอยู่แล้วอืมแต่ในกรณีนี้เนี่ย
ทางผู้เสียหายเนี่ยเขาก็เห็นว่ายังมีอนาคตอยู่
เขาก็เลยแบบโอเคละเรื่องของหนึ่งห้าเจ็ดไป นะครับ
ก็ ส่วนเรื่องคดีบางอย่างก็อาจจะมีการดำเนิน
ไปตามข้อข้อเก่าตามข้อกำหนดของเขาอะ ค่ะ
ฝั่งของภูมิกับเองก็เอ่อเนี่ยนะฮะ
ก็มีการให้กระชงกระเช้ามีอะไรอย่างเงี้ยนะครับคนที่ไปกระทงกระทำเขาก็เนี่ย
อะเรื่องนี้ก็น่าจะจบแล้วนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับก็มันคือการ
มันคือการบูล อืม อืม ซึ่งแม่เขาเป็นคนใส่ไว้กับรถลูกเขา ใช่
อืมตอนที่พี่หนุ่มดมกลิ่นยังอยู่ใช่ไหมฮะกลิ่นยังมีอยู่ใช่ไหม มี
เขาซื้อมาจากร้านช้างทองมันยังจำได้ ร้านช้างทอง กลิ่นไม่ได้หายไปคือกลิ่น
ไม่ไม่ไม่มีอยู่มีกินอยู่ นะอะ วันนี้มีอีกหนึ่งเรื่องที่คนพูด
ถึงกันเยอะก็คือผู้ว่าโคราชเนี่ยเขาสั่งเลยว่าเฮ้ยมีปลูก
โปรแปลกแปลกโปรหาคู่ให้ลูกค้า นี่ คือมีร้านอาหารแห่งหนึ่งฮะ นี่ โปรอะไร
ในเขตเทศบาลนครราชศรีมาเนี่ยเขาจัดโปรโมชั่นพิเศษหาคู่ให้กับลูกค้า
ที่มานั่งรับประทานอาหารที่ร้านเนี่ยแล้วก็มีการทำการเผยแพร่ในโลกออนไลน
จนเกิดเสียงวิภาควิจารณ์กันเยอะนี่คุณหนุ่มดูนี่
นี่ โอ้โห
อ๋ออันนี้ที่ร้านนั่นใช่ไหม โคราชใช่ไหม ที่โคราช
ที่ลีน่าจังเขาออกมาโวยใช่ไหม
อ่า คือมันมีอันนี้พวกนี้เป็นคลิปเก่านี่ นี่ดูดูดู
อืม แต่ก็คือหลังจากที่คลิปนี้ ใช่ไหม
มันเผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์เนี่ยก็เลยเกิดกระแสวิภาควิจารณ์เยอะพอสมควร
ว่าเฮ้ยมันคือร้านอะไรโปรโมชั่นอะไร
โปรโมชั่นหาคู่เลยจริงเหรอ
จันทรโนไทยเนี่ยเปิดเผยว่าส่วนตัว
ผู้ว่าเขาบอกมันไม่เหมาะสมนะในเรื่องของการหนึ่งไม่สวมหน้ากากอนามัย
ตามประกาศของคณะกรรมการโลกติดต่อจังหวัดเนี่ย
เพราะคลิปวิดีโอเนี่ยโปรโมทจัดทำขึ้นในช่วงการแพร่ระบาดของโควิดพอดีเลย
จึงได้สั่งการให้ฝ่ายปกครองอำเภอเมืองนครราชศรีมาเข้าไปตรวจสอบพื้นที่

รวมไปถึงให้แจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้อง

เรื่องนี้คือการนำเสนอข้อมูลที่ไม่เหมาะสมลงในสื่ออินเทอร์เน็ต

เบื้องต้นก็ได้ทำความเข้าใจกับทางร้านอาหารแล้วว่า

เรื่องความเหมาะสมแล้วก็เรื่องภาพลักษณ์ที่ดีต่อสังคมนี่

คือเขาบอกว่าเขาจะมีโปรโมชั่น คนที่เป็นคนโสดไปเนี่ยนะฮะก็เขาก็จะมีทั้งหญิงทั้งชายเนี่ยเขาจะมีเอ่อเหมือนกับเครื่องดื่มให้หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ขวด เอ่อส่วนคนที่เป็นคู่เขาก็มีให้เหมือนกันแต่เขาจะมีบริการนะฮะสำหรับ อืม อืมอืมอืม
เอ่อทั้งชายหนุ่มกับหญิงสาวนะก็จะมาแบบออกเต้นสายย่ออย่างเงี้ย เอ่อ อืม ก็คือมีเพื่อนเที่ยวอะ
เพื่อเป็นการแบบจัดโปรโมชั่นแต่ว่าเขาบอกเป็นคลิปตอนที่ตอนนั้นเนี่ย มาตรการ ผ่อนปลน เออ ยังไม่มีโควิดอืม
แต่ตอนนี้ไม่ไม่มีแล้วแต่ว่าก็อาจจะอะ ร้านมีเสียวเหรอ เราไปฟัง มันมีเสียงมีเสียงเจ้าของ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ดู นี่ แองจี้ มีเสียวเฉย นี่คุณผู้ชมเห็นว่าอะไร มีเสียวเดี๋ยว คือคุณเขียนอย่างนี้ได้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
อย่างเงี้ยคุณอ่านยังไงอันนั้นงองูเหรอ ถ้างองูคุณเขียนภาษาไทยแบบนี้ไม่ได้นะคุณต้องมีกลมๆแล้วงอ
เติมหัวเติมหัวหน่อยจี้เติมหัว
อ่านอย่างนี้อ่านว่ามีเสียวผมก็อะไรว่ามีเสียว เติมหัวเร็วงองูอะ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
ที่เรามีโปรโมชั่นรับหาคู่ ก็หมายถึงว่ามาที่ร้านสละโสดเนี่ย สโลแกนของเราคือสถานีขายความสุข มาที่นี่ให้ทุกคนมีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะ มีความสนุกสนานผ่อนคลายความตึงเครียด คือคำว่าหาคู่ก็คือ หาคู่นั่งฟังเพลง หาคู่ทานข้าว หาคู่เขาเรียกว่ามีเสียงหัวเราะมีความสนุกสนานนะครับ ซึ่งตอบโจทย์กับสโลแกนของเราคือสถานีขาย
ความสุขที่ร้านสลัดโสด คำว่าสละโสดเนี่ย
นี่ นี่เจ้าของร้านเขาคนนี้ เนอะไม่ใช่ นั่นแหละ
คือแองจี้เขียนชื่อร้านเหรอว่า ว่า มีเสียวชื่อร้านว่ามี เสียว
เฮ้ยมันใช่วะร้านนี้มันไม่ใช่ชื่อนี้นี่ว่ะ
ไม่หรอกแต่ที่มันเป็นประเด็นเพราะว่าภาพในคลิปเมื่อกี้ไงมีสาวไปเต้นไปเต้นอะไรอย่างนี้
คนก็เลยอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าร้านตอนนี้สถานการณ์แบบนี้แล้วไปเต้นกันแบบนี้มันดูใกล้ชิดกันเกินไปหรือเปล่า
อย่างนั้นแหละแต่ออกมาชี้แจงกันแล้วเนาะเรื่องนี้

พรุ่งนี้น้ำมันขึ้นนะคะ เดี๋ยวนะ
ตึงราคาวันนี้กระทรวงพาณิชย์ก็สั่งให้ตึงราคาสิน
พรุ่งนี้น้ำมันขึ้นราคาคุณแม่โซฮอลขึ้นห้าสิบสตางค์
เซลไม่ขึ้นใช่ไหมคะเพราะเขาต้องตึงราคาเอาไว้

ซึ่งนายกเองก็มีการสั่งทางกระทรวงพาณิชย

เพื่อที่จะตรึงราคาสินค้าที่จำเป็นแบบเร่งด่วนทีเดียวอะค่ะ
ก็ถ้าเป็นของทางกระทรวงพาณิชย์เองเนี่ยนะคะ

ตอนนี้ที่มีหารือกับทางกระทรวงพาณิช
หรือว่าที่เป็นผู้ผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้อมาม่าเนี่ยค่ะ
ก็คือมาม่าเองเขาบอกว่าเขาจะไม่มีการปรับขึ้นราคา

ที่เป็นสินค้ามวลชนแล้วก็เป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมในท้องตลาด

ก็จะมีการตรึงราคาก๊าซหุงต้มต่อไปอีกสองเดือนนะคะ
ที่ราคาสามร้อยสิบแปดบาทต่อถังขนาดสิบห้ากิโลกรัมค่ะ
จากเดิมสิ้นสุด สามสิบเอ็ด มกราคม หกห้า
ขยับไปอีกเป็นสามสิบเอ็ดมีนาคมหกห้านะคะ
พร้อมทั้งขอความร่วมมือกับทางปตท.

ที่เป็นพวกร้านค้าหาบเร่แล้วก็ร้านค้าแผงรอยต่างค่ะ
ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ทางปตท.
ดำเนินการต่อไปจนถึงสามสิบเอ็ดมีนาคม

อันนี้อยู่ที่ สิบห้าจุดห้าเก้า บาทต่อกิโลกรัม
เพื่อลมหายใจเดียวกันนะคะ
ให้กับผู้ประกอบการอาชีพอย่างชนที่ขับแท็กซี่

ในเขตกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลที่ สิบสามจุดหกสอง บาท

ต้องพูดค่ะเราเป็นคนความจริงเราไม่ต้องพูดเลย
อยากทำอะไรทำไป เออแม่พูด

อ่านข่าวก่อนหรือเธอจะให้ฉันอะไร

พี่หนุ่มจะไปต่อหรือว่าพี่หนุ่มจะอยู่ตรงนี้

เอาแล้วเวลาฉันกดโทรศัพท์เธอถามทำไมคุยกับ
ใช่แล้วหนูเขียนผิดเพื่ออะไรคะ จริง

ขยายออกไปอีกเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนนะคะ
มีผลสิบหกกุมภาพันธ์ไปจนถึงสิบห้ามีนาคม
ส่วนราคาหมูตอนนี้ก็คือยังแพงต่อเนื่องจริงค่ะ
เพราะว่าถ้าเป็นที่เชียงใหม่เนอะ
ถ้าเป็นหมูสามชั้นกับสันคอกิโลกรัมละสองร้อยสี่สิบบาท

จราเข้ถูกกว่าคนไปซื้อจราเข้กันแล้วนี่ไง
โอ้ไข่ไก่สรุปเขาก็ตรึงเอาไว้
คือหมูเนี่ยวันนี้ผมเพิ่งทำเรื่องนี้
คือปกติคุณรู้ไหมว่าหมูเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยนะ
ที่ผู้ประกอบการเลยเนี่ยวันนี้คือเป็นแบบนายกสมาคม

เขามาเนี่ยสองจังหวัดเลยนะทั้งที่ราชบุรีทั้งที่ชนบุรีนะ
คุณรู้ไหมว่าปกติแล้วเนี่ยหมูในประเทศไทยเนี่ย
ปีหนึ่งที่เขาแบบเออเขาเขาบีดออกมาเขาผลิตสายพันธุ์ออกมาเนี่ยอ่า
ปีนออกมาเนี่ยปีนกี่ตัว

เออจากแม่พันธุ์แม่อะไรคือแบบบิดออกมาเนี่ย
คือให้ผสมออกมาทำอะไรทำต่างนานาก็แล้วแต่เนี่ยยี่สิบสองล้านตัว
คุณรู้ไหมตอนนี้มันเหลือกี่ตัว
เหลือไม่กี่แสนเองเนอะ

แต่ปรากฏว่าไอ้โรคเนี้ยมันเขารู้กันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ประมาณเกือบสามปีแล้ว
จริง แต่ทีเนี้ยประเด็นที่มันเกิดขึ้น คือณวันนี้ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้มีการไปจัดการ
หรือมีนโยบายในการที่แบบว่าแก้ไขสถานการณ์เนี้ยหมูเนี่ยจะลดลงไปเหลือเจ็ดล้านตัว
ราคาหมูมันจะยิ่งพุ่งทะยาน เพราะ มันไม่มีหมู อ่า อืมอืม คือความต้องการสูง เนี่ยแหละ
คือตอนนี้มันก็เลยเป็นประเด็นคุณรู้ไหมตอนนี้หลังช่องสามธรรมดาเนี่ยเขาข้าวขาหมูหมูกรอบหมูเนี่ย
ไม่มีหมูกรอบแล้ว อืม ใช่พอดีร้านประจำหนูไม่มีหมูกรอบแล้ว ไม่มีหมูกรอบไม่มีอะไรแล้วเพราะว่ามันแพงเพราะว่า
ทางแบบว่าทางพ่อค้าแม่ขายที่เขาขายหมูกรอบอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาซื้อมาทำกันเนี่ย
สมมุติซื้อไอ้หมูอันนี้มาทำหมูกรอบนะสามโลพอทอดปุ๊บมันจะหดเหลือสองโล
ถ้าสมมุติแบบเอาหมูย่างที่เมื่อวานเราเล่าให้ฟังไปหมูย่างตรัง
หมูแพงค่าแรงต่ำ อืมเธอเก่งมากเธอไม่ปวดฉี่แล้ว
ปวดสิตอนนี้จะขึ้นไตแล้ว เดี๋ยว
หนุ่มกัญชัยเดี๋ยวขอเนื้อที่จริงมันเหลือข่าวอีกสองข่าวแต่เขาปวดปัสสาวะนะฮะ
เราก็จะ คุณแม่น้องนี่เราเล่าความจริงถูกไหมใครไม่อยู่ก็อยู่ใครอยู่ก็อยู่
นะคะ เรานั่งกันอยู่อย่างนี้ดีกว่าไม่โฆษณาดีกว่า
อุ้ยโฆษณาเถอะพักแป๊บนึงเดี๋ยวพี่หนุ่มกลับมา อ๋อเหรอค้างไว้อย่างนี้
หาอะไรนั่งเล่นกันไปเนี่ยนั่งเล่น หนูอุตส่าห์หนูอุตส่าห์เข้าข้างเขามาตลอดหนูยังโดนหนูเขียนมูมี
สมน้ำหน้าไงหล่อนสมน้ำหน้าแล้วหล่อนจะต้องโดนเพราะหล่อนร่วมมือกันไงแว้งไงมาถึงเรื่องไอ้หนิงก่อนเลยไง
เดี๋ยวก่อนเบรกครับเดี๋ยวกลับมาฮะ เดี๋ยวมาค่ะ
อ้าว ไปดูเรื่องของสาวเดือดกระชากหัวเพื่อนในโรงพักนะฮะหลังถูกหลอกไปลงทุนยี่สิบล้าน นี่นะคุณอื้ออะไร อืม
อื้อไงเขาอื้อตามข่าวไง วูก็นั่งอ่าน มาก่อนแล้ว คุณรู้ใช่ไหม อ่า อะโอเคงั้นคุณอ่านไหม
เป็นคลิปเหตุการณ์สุดหลอนครับหลังเจอ เฮ้ยไม่ใช่นี่ว่ะ
อย่างเงี้ย หนูก็เขียนถูก เดี๋ยวหนูกำลังงงว่าทำไมถึงหลอนนะอะไรอย่างเงี้ย พี่เมย์เอาเอากระดาษมาเลยอย่างเงี้ยเอากระดาษมาให้ดูสิคะ เอากระดาษมา
เอาปากกามาวง เอากระดานมาดูอะอะแองจี้
ไม่ยอมนะ ทำไมต้องเป็นพี่เป็นคนถืออะพี่หนุ่มสาวเดือดกระชากหัว
พื่อนในโรงพักหลังโดนหลอกให้ลงทุน อะ แต่เมื่อกี้ มดดำวางยา

หนุ่มก็จะไม่คิดเธอสารแหน่มาถามฉันอ้าว
เดี๋ยวอ่านมาแล้วแต่เมื่อกี้พี่หนุ่มยี่สิบล้านพี่หนุ่มอ่านเรื่อง
เปิดใจสาวโพสต์คลิปสุดหลอนรอยเท้าปริศนาบนเตียง

ก็นี่ไง ก็ มดดำเอามาวางทับไง ไม่มีจริงๆ ด้วยอันนี้น่ะ
ไปดูนะครับเรื่องของ บนโลกนี้เธอไม่ได้ถูกหมดหรอก
ผิดบ้างก็ได้มันไม่ตายหรอก ไง

เดือดกระชากหัวเพื่อนในโรงพักหลังโดนหลอกลงทุนศูนย์เงินยี่สิบล้าน

กำลังจะอ่าน เออ อ๋อโอเค
เนี่ยนะฮะก็คือเพื่อนเขานี่ไปหลอกนะครับเพื่อนกระชากหัวมันลงพักเลยนะ
คือเรื่องนี้เนี่ยนะครับแฟนเพจข่าวจังหวัดฉะเชิงเซานะบ้านคุณนั่นแหละ

มีเรื่องทะเลาะวิวาสกันจิกหัวกันบน สถานี นี่ จิกหัวเลยเนี่ย
พี่พี่พี่พี่พี่ โอ้ ไปลงมาเถอะ
เอาไปก่อนเอาไปก่อนเขาเกินไปมันจะ ไม่ ไม่ ให้กูตามนะ ปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยก่อน
ปล่อยเขาปล่อยเขา เขาจะหนีอะ

คุยในห้องอะหนูจะแจ้งความอะ

นะฮะ คือเรื่องนี้เนี่ยนะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็พยายามเข้าไปห้ามนะครับพร้อม

ต้องขายบ้านขายรถขายทองจนเกือบฆ่าตัวตาย
เพราะคนคนเดียวแท้ช่วยกันแชร์
เผื่อใครรู้จักจะได้ระมัดระวังตัวกันไว้
คนแบบนี้รู้หน้าไม่รู้ใจ
ล่าสุดคุณผู้ชมครับทางคุณราวิกรชุนศรี
เป็นผู้หญิงที่เสียหายในคลิปนะฮะเปิดเผยบอกว่า
ที่ทำไปที่จิกหัวเพื่อนเนี่ยเพราะโกรธแค้นนะครับ
เนื่องจากคนที่หลอกลวงเนี่ยคือเพื่อนสนิทนะครับ
แล้วเรียนกันมาตั้งแต่ประถมโดยหลอกไปหลอกเธอเนี่ยนะฮะ
ให้เธอเนี่ยมาร่วมลงทุนเป็นเงินจำนวนสิบสองล้านบาท
ตนเองเนี่ยไปกู้เงินธนาคารพร้อมกับดอกเบี้ย
ขายรถไปอีกเจ็ดคันรวมๆแล้วยี่สิบล้านนะฮะ
ซึ่งวันที่มีการจิกผมขึ้นโรงพักมันไม่ใช่เหตุการณ์บังเอิญ
แต่เป็นเพราะรู้อยู่แล้วว่าคนที่หลอกลวงเนี่ยจะมาโรงพัก
เพื่อเจรจากับผู้เสียหายคนหนึ่งที่สพเมืองฉะเชิงเซา
จากนั้นตนเองเนี่ยจึงได้นัดกับผู้เสียหายอีกหลายคน
ให้บุกไปที่โรงพักพร้อมกันเพื่อจะไปเจอผู้หญิงคนนี้แหละฮะ
เจอหน้าเพื่อนคนนี้ก็โมโหครับ
เพราะเพื่อนเนี่ยทำให้ชีวิตของเธอนั้นพังนะฮะเป็นหนี้เป็นสินอย่างหนัก
ไม่ใช่จิกหัวอย่างเดียวนะเธอจะยิงทันทีนะครับ
เนื่องจากเธอเองเนี่ยบอกว่าเธอเองทนทุกข์ทรมานมานานนับปี
โดยปีหกสามนะครับเพื่อนเนี่ยขอยืมเงิน ห้าพัน บาทแล้วบอกจะคืนให้
พอถึงกำหนดคืนก็คืนให้พร้อมดอกเบี้ยห้าร้อยบาท

เป็นในหน้าขายที่ดินแต่เงินเนี่ยหมุนไม่ทัน

หากได้เงินจะรีบนำมาคืนพร้อมจ่ายดอกเบี้ยให้อีกหนึ่งแสน
คือยืมห้าแสนจ่ายให้หกแสนอย่างนั้นนะฮะ
ด้วยความเป็นเพื่อนและเห็นว่าเดือนเดียวเองเนี่ยไม่น่าจะนานเท่าไหร่

ก็จะได้ดอกเบี้ยพร้อมกับเงินต้นคืน
ทำให้เธอนั้นลงทุนไปสองล้าน

ต้องจ่ายเงินเพื่อนำเงินออกจากระบบ
เธอก็เห็นว่าเป็นเพื่อนเธอก็เชื่อใจนะ
โอนเงินไปอีกหลายครั้งเพื่อจะเอาเงินที่มันมันค้างอยู่เนี่ย

มารู้ความจริงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา

เธอเองก็เลยโกรธแล้วก็แค้นใจมากว่า

เออ เนี่ยฮะก็หลังจากนั้นเธอก็ไปเจอเนี่ย

แล้วก็แค้นเธอมีปืนเธอยิงเลยนะ

วันนั้นที่เจอที่โรงพักคือเขาไปเจรจา

แล้วพวกเราสามสี่คนนะคะ
เป็นผู้เสียหายเลยรวมตัวกัน
ไปเพื่อจะไปนัดเคลียร์คืออยากจะไปเคลียร์
กับเขาว่าไอ้ที่หลอกเราไปเนี่ยคือไปทำอะไร แล้ว
พอดีวันนั้นเจอเขาแล้วเขาเดินหนีไม่ยอมคุยเขาบอกกูไม่คุย
มีอะไรถ้ามีอะไรก็ให้นัดทีละคน ด้วยความที่แบบมันแบบคือมันทำเราหมดตัว ชีวิตเราพังเพราะความ
ไว้ใจเพื่อนอะไรอย่างนี้ค่ะมันก็เลยเกิดเหตุการณ์อย่างที่เห็น
เพราะความไว้ใจเพื่อนก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่เห็นเขาว่าอย่างนั้น

๑๖ล้านแล้วไปตบเขาด้วย
ฉันก็ต้องได้อยู่แล้วเฮ้ยแบบ โอ้ยสุดท้ายโดนไป สุดท้าย
สิบหกล้านไง สิบหกล้านแล้วไป บุกไปเลยดูสิ

ช่างมันเถอะได้เตียงนอนมาสองเตียง

ตอนแรกหนุ่มมาเราต้องรู้จะซื้อตึกนะเธอ

บอกแล้วว่าอย่าเออไม่ฟัง

ไปเอาของเขามาคืนเข้าไป
ขออนุญาตเอาข่าวคุณมาเล่านะครับคุณหนุ่ม
เปิดใจสาวโพสต์คลิปสุดหลอน อย่างนี้ นี่
รอยเท้าปริศนาบนเตียงนั่นทั้งที่ตอนแรกเนี่ยไม่มีอืม
จากกรณีผู้ใช้ติ๊กต๊อกรายหนึ่งเนี่ยเขาได้โพสต์คลิปเหตุการณ์สุดร้อนเลยล่ะ
นี่ไง อุ้ย ดูดิ ลองอุ้ยให้พอก่อนแล้วฉันจะอ่านต่อ
ทำไมล่ะผมตกใจเห็นรอยเท้าผมยังไม่เคยเห็นอันนี้ อืม
คือจากคลิปเนี่ย
เจอรอยเท้าอยู่บนที่นอนภายในโรงแรมที่เข้าพัก

คนที่เขาโดนเธออยากจะรู้ไหมเขาชื่ออะไรอายุเท่าไหร่

เขาชื่ออาริยาแซ่ด่านอายุยี่สิบแปดปี

ตนเองเนี่ยเดินทางไปที่จังหวัดกระบี่

ก็บอกเพื่อนว่าจะขอเปิดโรงแรมนอนในเมืองก่อนแล้วกัน

หลังจากที่เข้าไปในห้อง
ห้องดูสะอาดสะอ้านกว้างขวางดี

ก็ถ่ายรูปเอาไว้ก่อนไว้มาดูปรากฏว่า
เบื้องต้นไม่มีรอยเท้าอะไรเลย

แล้วก็เหมือนกับว่าตลอดระยะเวลา

มันไม่มีแต่พอมาเปิดเล่นโทรศัพท์

มาจากในภาพเขาเหรอฮะ
จากนั้นปุ๊บก็ได้นำภาพ

ปรากฏว่ามีคนแสดงความคิดเห็นต่างนานา
บางคนบอกเฮ้ยเหมือนรอยเท้า
คนไปยืนผูกคอตายว่ะ

ทำไมต้องมีเลขห้องสุกี้น้ำสี่คืออะไรยังไม่เข้าใจ

สี่ไม่รู้ สุกี้น้ำคืออะไรอะ อันนี้สุกี้อะ

มันเป็นรอยเท้านะคนก็แสดงความ
หรือยังไง

สุกี้ ซี่กุ

มันมาจากหนังเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่ง อ๋อมาจากเป็นต่อเหรอ เป็น

โดมบอกสุกี้น้ำ วอกวอกจะพูดว่า เจอสุกี้น้ำอะไรอย่างเงี้ย อ๋อถ้าเจอสุกี้น้ำก็คือเหมือนเจอผี อ๋อ โอ้โห ผี โอ้โหมันหลายชั้นหลายตอนแล้วกันเว้ย

ซุกี้น้ำหม้อรวมเอาไม่ใช่ล่ะ
เดี๋ยวโอเคนั่นแหละก็เท่านี้ที่จริงเขาบอก
มันน่าจะแบบว่าตัวเองเคยเกิดอุบัติเหตุหนักที่สุดตอนห้าขวบจมน้ำไปห้านาทีตายแล้ว
กลับมีชีวิตรอดกลับมาอย่างปฏิหารก็อาจจะเห็นในเรื่องพวกนี้หรือเปล่าเขาก็ว่าอย่างนั้น อืม อ๋อ

เมื่อกี้โดมพูดถึงเป็นต่อ เชื่อไหม
สมัยก่อนเมื่อก่อนเนี้ยพิมพ์พิมพ์เขาเล่นใช่ไหม พิมพ์มาได้ครับกับชาคริสนะ เมื่อก่อนเนี้ยเขาอะเคยเอาเบอร์โทรศัพท์ผมมา พี่พิมพ์
พูดในในละครด้วยนะ หมายถึงว่าในบทละครเลยเหรอ เขาไม่ได้ตั้งใจแล้วเขา
มาตรงกับเบอร์พี่ บังเอิญ
แล้วคนก็โทรมาหาเบอร์พี่อะแล้วขอพูดกับตัวละครตัวนั้นอะ

ทั้งวันเลยจนผมต้องปิดเบอร์นั้นทิ้งไปเลย
เขาแบบโอ้โหเขาเรียกร้องค่าเสียหายเลยนะ

คือปกติเวลาเล่นละครถ้ามีต้องมีเบอร์โทรศัพท์อะค่ะ

เสียสละไปหนึ่งเบอร์เหรอพี่

ก็ไปแวะตลาดแล้วก็ซื้อทอดมันมา

ไปเห็นไข่แมลงวันอยู่ในนั้น
แล้วที่คาอยู่ในปากอีกล่ะเต็มไปหมดเลยนะคะ
ก็เป็นเรื่องราวที่ถูกพูดถึงอย่างมากเลยทีเดียว
หลังจากเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์นพาร์ทสอง

เขาไปแวะตลาดในอำเภอจตุรัสจังหวัดชายภูมิค่ะ
ก็ซื้อกับข้าวกลับมารับประทานทั้งแกงเขียวหวานปลากายกับทอดมัน
แต่เมื่อกินทอดมันไปจนถึงชิ้นสุดท้าย
เขาเจอเรื่องสุดช็อกอย่างที่ภาพที่เห็นนะคะ
เรื่องราวครั้งนี้ระบุบอกว่าสาธารณสุขจังหวัดหรือเจ้าหน้าที่ตลาด
ช่วยตรวจสอบถึงหลักสุขอนามัยหน่อยก็ดีนะ

ลงวันที่ไว้นะคะเมื่อวันที่สิบสองเดือนหนึ่งปีหกห้า
ก็เดินทางไปที่ตลาดที่จตุรัส

แล้วเปิดแกะกินค่ะกินไปจนจะหมด
จนเห็นชิ้นสุดท้ายมีไข่แมลงวันอยู่เต็มเลยนะคะ

พอเขาเห็นชิ้นสุดท้ายก็เลยคลายที่อยู่ในป่าออกมา

แต่มันละเอียดไปแล้วเพราะเคี้ยวแล้ว

มีการแจ้งไปที่ไลน์ของร้านนะคะ

ตัวเขาเองเขากังวลมากเพราะว่าเขาให้นมลูกอยู่
ตอนนี้ได้แต่สังเกตอาการตัวเอง
ว่าทานอันนี้ไปแล้วเนี่ยร่างกายเขาจะเป็นอะไรหรือเปล่า
นั่นแหละ ไปจนชิ้นสุดท้ายแล้ว พักกันสักครู่นึงค่ะเดี๋ยวกลับมาค่ะ พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทนโลชั่นมิสที
เรียกว่ากลายเป็นศึกสายเลือดกันไปแล้วนะคะ
สำหรับเรื่องราวของครอบครัวสุขพิมาย
หลังจากที่คุณเสือแล้วก็คุณกวางค่ะ

เป็นลูกของคุณการวิพากรนะคะแล้วก็คุณเสกโลโซ
ปรากฏว่าก็มีการร้องขอสารให้คุ้มครองความปลอดภัยจากทางคุณการ

พร้อมกับห้ามผู้เป็นแม่เข้าใกล้
ห้ามทำร้ายร่างกายแล้วก็ตรวจจิตเวทด้วย
ล่าสุดคุณเสกโลโซมีการโพสต์ข้อความเป็นรูปภาพด้วยนะคะ
คู่กับคุณการวิพากรแล้วก็น้องลอนดอน
พร้อมกับระบุข้อความบอกว่าไม่ต้องห่วงทางนี้
พรุ่งนี้เราพบกันแล้วก็ไม่รู้อีกเมื่อไหร่จะได้พบกันอีก
ก็ขอให้ลูกทั้งสองจงมีความสุขในทางที่ตัวเองเลือก
พ่อจะดูแลแม่และน้องให้ดีที่สุด
พ่อแม่ขออโหสิกรรมขอให้ลูกประสบความสำเร็จในทุกอย่างที่มุ่งหวัง
รักและปรารถนาดีเหมือนเดิมตลอดไป
งานนี้ก็เรียกว่ามีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันแบบรัวเลยนะคะ
เมื่อกี้ในระหว่างนั่งอยู่เปิดดูมีข่าวน้องพันธ์วรการที่ติดโควิดใช่ไหมคะ
แล้วตาเขาเปลี่ยนสีเพราะว่าจากการรับประทานยา

ตามีเปลี่ยนสีนิดนึงจากการกินยาต้านไวรัส

แต่เขาบอกว่าทุกอย่างมองเห็นปกติหมด
แค่มันเปลี่ยนสีนิดนึง

ที่คือก่อนคือวันที่เจอก็คือวันที่มหามดำนี่แหละ

ไม่ต้องรีบมาหรอกว่ารายการเข้าสามทุ่มครึ่ง

ไม่ใช่เดินคุณนั่งรถเข้ามา

ก็ไปนั่งแต่งหน้ารอนางอะ

เข้ารายการแล้วก็นางก็เดินลงไปแล้วก็นางก็ถ่าย

ก็คือนางก็มาปุ๊บครั้งแรกห้าโมงเย็นอะ

ทุ่มเกือบปรากฏขึ้นสองขีด

ทีมงานเลยบอกพี่มดพันกลับบ้านเถอะ

แสดงว่ารายการคุณนี่มันเกิดเรื่องบ่อยๆเนอะ

เล็บของเธอหรอก หนุ่ม หนุ่มก็สงสารคืออันนี้รู้สึกดูสงสารนางจริงๆว่าปกตินางพูดแต่นางจะพูดไม่ได้แล้วนางก็ไม่จำเป็นจะต้องพูดไม่หนิงยังไงหนิงอะสงสารหนิงอะสงสารนางเนอะ ยังไม่จบ

คือก่อนหน้านี้นางบอกมดฉันอยากจะไม่อยากจะพูดเรื่องนี้อีกแล้ว

อันนี้ก็ยอมรับว่าเออก็ไม่น่ามันขอแบบมดก็ไม่อยากพูด

เรื่องจริงมีชู้มันตอนนี้จริงก็ไม่เห็นมีเมียน้อยนึกออกป่ะ
หรือจะอะไรจะให้แกฉันถามเรื่องก็ต้องถามเรื่องนี้
ถามปุ๊บเออถ้าสมมุติหนิงตอบอะค่อยด่าม
แต่ปรากฏนางเป็นคนที่เลือกที่จะไม่ตอบอะไรเลย
แต่ปรากฏว่านางอึดอัดมาพอสมควร
เมว่าสิ่งที่นางเจอมาไม่ใช่หนิงคนเดียวนะ
นิงอาจจะดราม่าเยอะแต่แบบว่า กระแตอย่างเงี้ย
กระแตเป็นผู้หญิงที่แข็งแรงมากเป็นคนที่นิ่งมาก
ไอ้แต่ถึงขนาดมันเห็นแต่กะแตร้องไห้ก่อน
คือทุกคนอึดอัดไอ้กระแตก็พยายามจะบอกนิง
พูดความจริงออกไปเถอะกระแตพยายามบอกให้หนิง

ก็เลยทั้งสองคนก็เลยตัดสินใจว่าไม่มีการ
แต่ว่าตรงนี้อาจจะพลาดไปนิดนึงเพราะหนิงบอกว่า
เดี๋ยวพูดไปมันจะเหมือนกับทางเหมือน กับทาง นู้นมันจะดูไม่ดีหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมไป กระทบ

หลายคนอาจจะไปคิดตีประเด็นว่าพูดแบบนี้มันก็คือพูดแล้ว
ไปนิดนึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดวันหนึ่งวันหนึ่งไม่พูดเลย
ขอไปพูดไปเลยอย่างเงี้ยจบเลยคือแบบก็
ก็ไม่มีอะไรแต่ว่าพอไอ้ประเด็นแบบนี้เกิดขึ้น
แต่ก็คือหนิงก็น่าเห็นใจนะในมุมหนึ่งว่าคือเขาก็
เขาก็ไม่พูดแล้วอะเนอะ อืม เราเนี่ยแหละหนูนี่แหละ

ทั้งที่แบบว่าไม่ควรจะพูดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่าไปว่าไม่รู้ว่า ใช่ไหม อย่าไปว่าเขาเลย
ไม่รู้ว่าก็มันก็โดนด่าไปแล้วจะไปบอกอย่าไปว่าเลย
ก็คงไม่ทันแล้วล่ะอืมมันก็โดนชุดใหญ่ไปแล้ว
เต็มไปหมดเลยเหรอ ก็คือไม่ใช่เฉพาะก่อนแฉก่อนหน้านี้
ไอ้หนิงโดนด่ามาเดือนกว่าแล้วเอาจริง
มันเริ่มจากอะไรรู้ไหมเริ่มตั้งแต่ละครไอ้เป้ย
ป้ยปานวาดเนี่ยกลับมาเล่นละครในรอบกี่ปี

ปีเพราะฉะนั้นวันที่บวงสวงละคร

นักข่าวก็ไปถามเป้ยว่า

มันก็เลยเป็นข่าวมาตลอดตั้งแต่วันบวงสวงละคร

แต่แค่บวงสวงละครเพิ่งได้กลับมาบวงสวง

เมื่อตอนที่ปล่อยล็อกก่อนปีใหม่เนี่ยแหละ

พูดถึงเรื่องลูกเรื่องครอบครัวอะไรอย่างเงี้นึกออกป่ะ
พูดเรื่องลูกเรื่องครอบครัวแบบอย่างนู้นอย่างนี้

อ้าวหนิงเธอทำลายสถาบันครอบครัวเหรออะไรอย่างนี้ไง

เมื่อกี้พี่หนุ่มทำแบงค์ยี่สิบตกเหรอคะ?

คนดูเขาบอกว่าเมื่อกี้คุณหนุ่มทำแบงค์ยี่สิบตกเลขอะไร

ใช่เหรอ ใช่มันหล่น
เขาอยากรู้ว่าเลขสองเลขท้ายเลขอะไรคะ
ใบบันทึกรายการร้านลิ้มเหล่าโง

ที่ไหนลิ้ม ทางลิ้มโง่ทาง
เตี๋ยวปลาผมไปกินที่โรงพยาบาลวิภาวดี เอ อ๋อเหรอ

โอเคถูกค่ะนะคะของพี่หนุ่มถูกต้องค่ะ
ในนี้เขียนว่าสองแปดห้า สองแปดห้า

สองแปดห้าว่ะ ลำดับที่สองแปด

เนี่ยโอ้โหสุดยอด เอ๊ะเธอไม่อ่านข่าวยู่ยี่เหรอเธอ ยู่ยี่อะไรอีกล่ะ
เผยภาพอบอุ่นลูกสามคนสวมกอด ใจลูกสามคนสวมกอดป่าต๊อปกับปีใหม่
อะรูปมาดู โอเคน้ำ มา

นะ

ค่ะ

ฮัลโหล

โอ้โห สูงเท่าพี่ปีใหม่เหรอ? ฮะ

เหรอ ทำไม
ว อืม

ออก นี่หนู
รออยู่ว่าวันนี้ใครจะเป็นคนพูดผิดทำไมทุกคนเงียบ
พักสักครู่เดียวค่ะออกออก
คุณผู้ชม

น่ารักนิสัยดีมาก

มาแล้วนี่

ทุกคนจะได้

เหมือนในหนังเลยอะเหมือนในซีรีส์ที่นางเล่นอะนางเป็นอย่างนี้จริงๆ
คือบอกว่าอันนี้เขาบอกเลยว่าใจรักล้วนจริงค่ะ
คือเขาเป็นคนที่ชื่นชอบการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจมากทีเดียวนะคะ
แถมมุ่งมั่นอย่างกับจ้างเลยอันนี้เหมือนจ้างเลย
ล่าสุดทำเอานักร้องเสียงสูงอย่างคุณเฟิร์สสล็อตแมชชีนยังต้องอึ้งค่ะ
หลังจากที่ทั้งคู่ต้องมาจับไมค์ร้องเพลงด้วยกันโดยสาวพีคเขามีการโพสต์คลิป
เสียงพีคสูงอย่างพระพี่ณจุดจุดนี้ในงานโอ้โห
คนบันเทิงถูกอก ถูกใจ ในซีรีส์นางแอปเสียงว่าให้เป็นการแสดงว่า ร้องแบบนี้เลย นี่คือเสียงนางเลย
แต่เขาดูแต่เขาก็ดูแล้วเขาก็เหมือนไปร้องเพลงรายการนะไม่ใช่เหรอ แล้วกำแพงอะเหรอ เออ ไม่ใช่ เขาไปร้องเพลงนะ ใครพีกเหรอ แต่นั้นเขามีเครื่อง

มีแต่งเพลงอะไรแต่งให้อะไร เออมดดำไม่ไปออกเพลงไอ้
คุณน่าจะไปร้องคุณร้องเพลงเพราะ

ฉันอยากให้คุณดูกระแสร้อนแรงในโลกออนไลน์จนติดแฮชแท็กอันดับหนึ่ง
อย่างรวดเร็วเลยเนี่ยคือมีคลิปนะฮะสาวประเภทสองเนี่ยถูก

โอเค อ๋อไม่มีนี่ ให้พี่หนุ่มอ่านก่อน เพราะจริงๆอะมีมีมีมีแฟนคลับส่งมาอยู่เขาก็ส่งมาหา ไหนดูสิ อะไรวะ โอเค
บอกว่าอยากให้พี่หนุ่มแบบเอาไปออกโหนกระแสหน่อย
พี่หนุ่มอ่านไปก่อนใช่เพราะจริงต้องบอกว่าหมายถึงอ่านส่วนตัวมันมีหลายเคสมากที่แบบว่าส่งมาแล้วก็อยากจะให้ไปออกรายการของคุณพี่ด้วย
ปเดตกันทุกวันแบบนี้ล่ะมีข่าวหลายอันนี่มีอันนี้อีกอันหนึ่งที่คนส่งมาเนี่ยดูสิ เดี๋ยว คือ
ลองดูซิมีคนส่งมา ขายร้านขายก๋วยเตี๋ยว คือมันก็ตั้งแต่เมื่อวานแล้วคุณแม่แต่ก็ไม่ใช่วานเมื่อคืน แล้วไป
เหตุการณ์เป็นไง ก็ เขาบอกว่าเดี๋ยวคุณแม่ของน้องเขาจะฟ้องที่คนที่นำเสนอ
สมพงศ์ศึกแล้วเตรียมร่วมงานกับทีมแม่ปอ
ถ้าเป็นพศก็คือตำนานก่อนหน้านี้ก็จะต้องมีสามท่านด้วยกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
อีกท่านหนึ่งก็เพิ่งจะศึกกันไป ก็คืออย่างที่บอกว่าตอนนี้

ก็มีทั้งสามคน เขามีอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งคนคือ
ก็คือคนที่เพิ่งศึกมาล่าสุดเนี่ยถูกต้องไหมล่ะ

ดรรู้แค่ว่าแต่ตอนนี้เขาศึกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ก่อนนี้ก็จะได้ร่วมทำงานด้วยกัน

คืออดีตพระมหาสมพงศ์ครับ
จะทำการศึกแล้วก็ได้ไลท์ระบุว่า

ของพวกเขาเนี่ยเป็นคนที่บอกว่าต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า

ซึ่งก็ต้องติดตามกันว่า
เมื่อเขาออกมาแล้วสามคนจะมีผลงานอะไรกันเนาะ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

เราเอาข่าวมาอ่านหมดแล้วเราไม่มีอ่านข่าวจะอ่านแล้วเราไปฟังไทยรัฐนิวโชว์อ่านข่าวก็แบบแน่นๆดีไหมฮะ ฮะนี่อีกต้องนาที

เราก็เกินเวลาเขาเยอะ อ๋อวันนี้เราให้เขากินเวลาเราบ้างอย่างเงี้ยเหรอพี่ อาจจะทีนึงเพราะว่าข่าวทุกคนเอาขึ้นมาหมดแล้วมาเบรกสี่ไม่มีอะไรจะ
เล่า เราเล่าให้ฟังหมดทุกอย่าง หมด พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ เอาไง อันนี้เขาอ่านทวิตเตอร์นิดนึงแล้วกันค่ะ เขาบอกว่าเอ๊ะเมื่อวานเหมือนเป็นรายการแฉคุณ ทวิตเตอร์ว่าไงบ้างคะ
ก็เหมือนปวดฉี่แล้วก็เราพูดบอกว่าในรายการบอกว่าปวดฉี่
รอบในนี้ก็ปวดฉี่ เออจะตรวจเช็คตอนไหนวะ ไม่มี ตอนไหนไม่รู้จำ ก็เลยก็เลยต้องขอว่าไม่มีนะ
คะ เขาเรียกว่าเอ๊ะคุณหนุ่มมีปัญหาเรื่องกระเพาะปัสสาวะหรือเปล่า ไม่มีก็กิน

บอกช่วงนี้ต้องดื่มน้ำเยอะบางทีร่างกายเสียน้ำ นะ โอเคนะเวลาหมดพอดีเลยวันนี้สวัสดีนะครับ ไปเนาะ